ชั่นด้านบนบอกว่าที่นี่ไม่มีโตเกียวแต่มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ

หรือว่าท่านอื่นก็แม่อยากจะไปลองกินแหละนะครับ

ลุงเจี๊ยบเป็นคนอารมณ์ดีแล้วมักจะมีมุกมาเล่นกับลูกเพจอยู่บ่อย
แล้วก็มักจะเกาะกระแสในโซเชียลมีเดียเอามาเป็นมุก
ล่าสุดบอกทีมงานข่าวเย็นบอกว่าแต่ละวันนะ

ไม่ใช่ทำก๋วยเตี๋ยวตลอดเวลานะมันร้อน
คุณผู้ชมครับร้านเตี๋ยวยันหว่างของลุงเจี๊ยบเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
บรรยากาศดีนะต้องไปลูกค้าชื่นชอบ

พอเห็นลุคของลุงเจี๊ยบขึ้นมาแบบนี้นะฮะทั้งลูกน้องลูกค้าก็แซวกันใหญ่เลย
ลูกน้องบอกว่าทำไปได้เนาะท่านประธานท่านประธานกำลังมาช่วงนี้
ส่วนลูกค้าบอกว่าไม่ต้องไปแล้วเชียงใหม่แค่ใกล้ก็มี
นี่วิวร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอโอ้โห ก๋วยเตี๋ยวหลักสิบวิวหลักล้าน
ใช่ฮะบางคนบอกว่าอย่าหาทำนมก็ไม่มี
อ้าวขำครับลุงเจี๊ยบฮะขอให้ขายดีฮะ
เอาแต่ว่าถือว่าเป็นความว่องไวทางการตลาดจริงนะลุงเจี๊ยบเนี่ยนะคะ
เกาะกระแส นะก็ดึงมาที่นี่โอ้นี่นี่
เขาไม่ได้ทำแค่น้องโอลิฟนะ เขาเกาะเกาะทุกกระแสจริง
ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ อ่าไปดู